โอ้โหเพชรชบุรีเป็นอุบัติเหตุสยองจริงนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเก๋งมานะ
แล้วปรากฏว่าเสียหลัก
พุ่งชนเสาไฟฟ้าแต่คือชนแรงมาก

หนีออกมาไม่ทันนะคะถูกไฟคลอกคารถเลยค่ะ
เนี่ยค่ะไฟลุกท่วมแบบนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเกือบเที่ยงวันนี้เองค่ะ
ตำรวจสพเขาย้อยได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
รถเก๋งชนกับเสาไฟฟ้าแล้วเกิดไฟลุกไหม้
ไม่มีใครสามารถจะเข้าไปช่วยคนขับได้
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจนะคะ
เบื้องต้นพอเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มามันก็เป็นสภาพแบบนี้แล้ว
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งคือ
รถเนี่ยมันไหม้ถูกไฟไหม้ทั้งคันแล้วไฟคือลุกโหมมากจริงจริง
เหลือแค่โครงรถแล้วอะค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณผู้ชมภาพเนี้ย
คือมันเข้าไปช่วยไม่ทันแล้วจริงอะนะคะ
จังหวะที่ดับไฟได้คนขับก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิตไปแล้ว
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเลขทะเบียนรถแล้วเนี่ยนะคะ

มีบ้านพักอยู่ในตำบลท่าแรงอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรชบุรี

ใช่บุคคลเดียวกันกับเจ้าของรถไหม
เพราะว่าสภาพศพแล้วก็หลักฐานต่างเนี่ย
ถูกไฟไหม้วอดหมดเลยค่ะ